คุณผู้ชมคะเมื่อปีที่แล้วมีข่าวข่าวหนึ่งนะคะ
ที่มีเด็กลูกครึ่งสวิสเตอร์แลนด์สี่คนไทยสวิสเตอร์แลนด์นะ
ตกจากระเบียงห้องพักย่านรามคำแหงลงมาเสียชีวิตสองคนรอดชีวิตสองคน
สักพักหนึ่งปลายเดือนมีนาที่ผ่านมานี่เอง
ก็มีข่าวว่าเด็กที่รอดชีวิตสองคนนี้หนีออกจากบ้านหนีออกจากบ้าน
เดินเท้ายี่สิบกิโลเมตรบอกว่าอยากจะไปอยู่กับพ่อ
เพราะว่าโดนแม่ซ้อมโดนแม่ทำร้ายร่างกายบอกว่าแม่ใช้ยาเสพติด
ล่าสุดนะคะน้องเนี่ยได้เจอกับพ่อแล้วนะคะ
น้องสองคนเนี่ยคนหนึ่งอายุสิบสองปีอีกคนอายุสิบเอ็ดปีค่ะ
ตอนนี้น้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์หรือพมนะคะ

พอได้เจอลูกเนี่ยลูกก็ยิ้มแล้วก็วิ่งเข้ามาก่อน
ด้วยความดีใจนะคะซึ่งพ่อบอกว่า
เรื่องกระบวนการต่อสู้เพื่อแย่งสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรเนี่ย

และความสามารถในการเลี้ยงดูของทั้งสองฝ่ายจากเจ้าหน้าที่พม.
เด็กก็เลยต้องอยู่ในความดูแลของพมไปก่อน
นายมาเชลบอกว่ายินดีเลยที่เจ้าหน้าที่จะเข้ามาดูแล
แล้วก็ประเมินความพร้อมเรื่องของการดูแลลูก

ก็มีข้อกังวลใจเพราะรู้มาว่าแม่เนี่ยมีอาการโรคซึมเศร้า
อยากให้แม่บำบัดรักษาอาการให้ดีขึ้นก่อน
ก่อนที่จะรับลูกไปอยู่ด้วยก็เป็นห่วงลูกนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะเตรียมวางแผนอนาคตให้ลูกมากกว่า
ไปถามนายอีทประกายแก้วคุณตาของเด็กค่ะ
ก็เล่าบอกว่าก็ถ้าเจ้าหน้าที่ประเมินทางพ่อและแม่เรียบร้อยแล้ว

มันมีข่าวออกมาว่าเด็กกลัวพ่อ

แต่ปลายเดือนมีนาคมที่เด็กหนีออกจากบ้าน

กลัวแม่เอาเป็นอย่างนั้นไปอีก

เพราะว่ามันก็มีทั้งยาโรคซึมเศร้า
แล้วก็มียาลดความอ้วนด้วย ตอนนี้ต้องรอผลการประเมินจากพมนะคะ หลัง ยี่สิบห้า เมษายนถึงจะรู้ได้ว่าพ่อกับแม่เนี่ยมีความพร้อมในการเลี้ยงดูหรือว่าดูแลลูกๆได้แค่ไหน เรื่องนี้นายสมคิดสมศรีอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนก็ย้ำเลยบอกว่า
ทุกอย่างจะทำให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ